กับเรื่องของการตามหาพรานเก่ง

มีความชำนาญในการเดินป่ามาสามสิบปี
แต่หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคม

ยังไงพรานเก่งก็ยังคงมีชีวิตอยู่
แล้วอีกหนึ่งชุดข้อมูลเขาบอกว่าภรรยาเคยบอกนะฮะว่าพรานเก่งเคยโกหกว่าจะเข้าป่าแต่สุดท้ายไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนั่นเองนะครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เข้าป่าไปเองไปหลงป่าไปบาดเจ็บหรือไปอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์นี้นะฮะแน่นอนนะครับหมอปลามือปราบสัมภเวสีออกมาฟันธงพรานเก่งยังมีชีวิตอยู่น่าจะไปอยู่กับ คนใดคนหนึ่งแน่ๆนะ
เพราะว่าจากการสัมผัสของหมอปลาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพรานเก่งตายผิดธรรมชาติหมอปลาจะสัมผัสได้จะมีอาการน้ำหูน้ำตาไหลจะอาเจียนออกมาแต่ว่าการลงพื้นที่ไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลยแปลว่าอะไรหมอปลาบอกว่าพรานเก่งยังไม่ตาย แล้วบอกให้ไปตรวจสอบที่บ้านเพื่อนที่มีรถเก๋งสีขาวไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนนะครับนะฮะเหตุการณ์ย้อนกลับไปนิดนึงพรานเก่งหายไปตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคม ก่อนจะหายไป
โทรไปหาภรรยาหมอปราเลยนะโทรไปหาคุณน้ำฟ้าลักษณะคำพูดค่อนข้างสับสนคล้ายคนเมียการหลอนบอกว่ามันรู้สึกไม่สบายใจเหมือนมีผู้หญิงคนหนึ่งติดตามอยู่แล้วจะขอไปอยู่บ้านหมอปราสักหนึ่งเดือนได้ไหมเราก็ไม่รู้ว่าไปมีเบอร์ภรรยาหมอปราได้ยังไงเหมือนกันนะภรรยาของหมอปรายังพูดปลอบใจเย็นเหม

อยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องเจอศพแหละแต่ก็ยังไม่เจอไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นอะไรจากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ในวันที่พรานเก่งหายไปเขาไปเจอเบอร์โทรศัพท์แปลกเจ็ดเบอร์
ที่มีการคุยกันกับพรานเก่งตอนนี้เอาเบอร์เจ็ดเบอร์เนี้ย
ไปตรวจสอบว่ามีบุคคลต้องสงสัยหรือไม่นะครับ
อีกคนนึงที่ให้ความเห็นไปทิศทางเดียวกันนะฮะก็คือพรานเกียรติ
รานเกียรติชื่อจริงคือวัฒนภงเนี่ยเป็นเพื่อนพรานรุ่นน้องของพรานเก่ง
นับถือกันเป็นสิทธิ์เป็นครูพรานเกียรติบอกว่า
วันที่สิบสี่ก่อนที่พรานเก่งจะหายตัวไปพรานเก่งชวนเขาเข้าไปในป่า
แต่เขาไม่ได้ไปด้วยนะซึ่งเขาเชื่อว่าพรานเก่งคงไม่ได้เข้าป่าแน่
พรานเก่งก็มีชีวิตอยู่แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่กับใคร
ซึ่งเป็นไปได้ว่าพรานเก่งอาจจะไปรู้ข่าวว่ามีคนไปหาเขาเยอะ
เป็นข่าวเป็นข่าวไปแล้วตกใจนะฮะแล้วก็เลยแบบกลัว
ยังไม่กล้าออกมาเจออะไรแบบนี้
ทีนี้นักข่าวพยายามไปถามภรรยาพรานเก่งพอจะมีข้อมูลไหม
คุณอุมาคุณอุมาเป็นภรรยาของพรานเก่งเขายอมรับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
พรานเก่งเนี่ยสามีเขาเนี่ยเจ้าชู้มากเคยหลอกตัวเขาว่าจะเข้าป่าไปล่าสัตว
แต่สุดท้ายไปอยู่กับจุดจุดบางคนไปอยู่ที่อื่นเขาจับได้ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนประเด็นที่ตำรวจตั้งเอาไว้คือพรานเก่งอาจจะถูกลักพาตัว
หรือว่าการถูกฆาตกรรมหรือเปล่า ภรรยาบอกว่าเป็นไปไม่ได้
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้พรานเก่งไปอยู่ที่ไหนกับใคร
มีศัตรูหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับส่วนการค้นหาเมื่อวานทั้งวันเนี่ย
ไปลาดตะเวนค้นหาอย่างละเอียดก็ไม่เจออะไรไม่มีเบาะแสอะไรไม่มีกลิ่นอะไร
ยืนยันว่ายังไม่หยุดค้นหานะก็มีการประชุมกับทีมแล้วก็วางแผน
เดี๋ยววันนี้เดินค้นหากันต่อนะครับส่วนพ่อแม่ของพรานเก่งบอกว่าตอนนี้ครอบครัว
จะขอค้นหาในป่าต่อไปพร้อมกับฝากไปถึงลูกถ้าลูกชายคือพรานเก่งดูข่าวอยู่
ไปอยู่กับใครผู้หญิงหรืออะไรก็ตามทีติดต่อกลับมาบ้าน
จะได้สบายใจว่ายังมีชีวิตอยู่ส่วนเรื่องที่หายไปก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์กัน
อาจจะไม่สบายใจบางเรื่องหรือเปล่าอาจจะไปอยู่กับเพื่อนหรือเปล่ายังไม่ทราบ
ถ้าดูข่าวอยู่ติดต่อกลับไปหาภรรยากับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เป็นห่วงนะเขาเป็นห่วงนะคะ